ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิป
คุณครูในโรงเรียนแอบถ่ายเอาไว้เป็นโรงเรียนประถมที่จังหวัดระนองนะคะ
คนร้ายเนี่ยส่องปืนยาวออกมาจากหน้าต่างชั้นสามของบ้าน
แล้วยิงใส่เข้าไปในโรงเรียนเกือบยี่สิบนัดนะคะ
คือเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่เราตามให้ต่อ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานบ่ายสามโมงนะคะ
โรงเรียนเอกชนสอนภาษาจีนหมิงซินในอำเภอเมืองจังหวัดระนอง

กำลังฝึกซ้อมเตรียมแข่งขันทักษะวิชาการ

เสียงปืนมันดังมาจากบ้านที่อยู่ข้างโรงเรียน
เด็กก็ตกใจกันใหญ่รีบวิ่งหลบเข้าไปในอาคาร
คุณครูก็เลยบันทึกภาพเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
คือคนร้ายอะแง้มกระจกออกมาแล้วยิงเข้าไปในโรงเรียนสิบแปดนัดนะคะ
โอ้โหอะไรกันเนี่ยคะ
คือมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะที่หน้าโรงเรียนภาพเนี้ย
จะได้ยินเสียงปืนนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองฟังดูนะคะ
คือเจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบนะคะมีหัวกระสุนปืนนะคะ
ตกอยู่สองนัดคุณวิรยุทธ์ปรานีนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปคุยกับรองผู้มนุยการโรงเรียน ก็ได้ข้อมูลมาว่า
โรงเรียนนี้เปิดมา หนึ่งร้อยสอง ปีแล้วค่ะ
คณะกรรมการ คนก่อเหตุเพิ่งย้ายมาอยู่ข้างโรงเรียน
เมื่อสามสิบปีก่อน แล้วคนก่อเหตุเคยร้องเรียนโรงเรียนค่ะ
ไม่พอใจว่าทำไมโรงเรียนถึงเสียงดัง แต่โรงเรียนอยู่มาหนึ่งร้อยสองปีนะ
ผู้ก่อเหตุเพิ่งย้ายมาอยู่ข้างโรงเรียนได้สามสิบปีนะ
แต่โรงเรียนบอกว่าก็ไม่เป็นไรแก้ปัญหาให้ก็ถอดลำโพง
หันลำโพงไปทางอื่นทำกำแพงซับเสียง
แต่ทำไมคู่กรณียังยิงปืนเข้ามาอีก ไปแจ้งความแต่ตำรวจบอกว่า

แม้แต่นักการพานโรง ซึ่งไปช่วยโบกรถจราจร
ซึ่งต่อเนื่องจากจากจราจรข้างบนเพื่อใช้นกหวีด
ก็ไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้ผมก็ไม่ให้ก็ไปห้ามห้ามนักการพอเรือ
ต้องใช้นกหวีดแต่มันใช้มือไม่ได้
พอรถมันขึ้นขึ้นออกตลอดก็อาจจะมีเสียง
มาครับมาครับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็ไม่ไม่พอใจ
พอไม่พอใจเนี่ย เขาอาจจะโทรหาผมเมื่อวาน
ผมก็ไม่ได้รับนะครับแต่ก็โอเคก็ทุกครั้งก็จะรับตลอด
แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่นะคะ
คุณแง้มกระจกแล้วยิงปืนเข้าไปในโรงเรียนเนี่ยนะ
คุณทำได้ยังไง นักเรียนก็อยู่ในโรงเรียนโรงเรียนปฐมอะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับครูที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ครูบอกว่าเมื่อวานนัดเด็กนักเรียนประมาณห้าสิบคน
ซ้อมการแข่งขันทักษะวิชาการระดับภาค
ยืนยันว่ามันไม่ได้เสียงดังรบกวนอะไรข้างบ้านนะ
ตอนเกิดเหตุเหลือนักเรียนอยู่แปดคน
นักเรียนที่เหลือกลับไปแล้วแล้วพอหวยเด็กได้ยินเสียงปืน
เด็กตกใจมากรีบวิ่งไปหาครู

พฤศจิกายนที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุคนนี้
ก็ใช้ปืนยิงออกมาจากบานหน้าต่างสามนัด
นกที่เกาะอยู่บนคานมันร่วงตกลงมาตายอะ

พอเด็กได้ยินเสียงปืนเด็กก็เลย วิ่งไปหลบ
ส่วนตัวครูเองก็เลยวิ่งไปแจ้งกับทาง

แล้วก็วิ่งขึ้นไปถ่ายรูปข้างบน
ให้ครูใจละไปต้อนเด็กนะคะให้
ก็คือให้เด็กอยู่ในห้องห้ามออกมา

ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษและทหารฝ่ายจู่โจม
กฎอายการศึกปิดล้อมบ้านและควบคุมตัว
นายสุวรรณอายุสี่สิบสามปี
เป็นผู้ต้องสงสัยที่ยิงเข้าไปที่โรงเรียน
ไปสอบปากคำสพเมืองระนอง

ตบมือให้เจ้าหน้าที่เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ไปเลยโหไล่เลย กว่าจะได้คุมตัวกันไปได้สักทีใช่ไหม
จากการตรวจค้นนะคะเจอปืนสามกระบอกและเครื่องกระสุนปืน
พอสอบปากคำผู้ต้องสงสัยและพยานแวดล้อม
มั่นใจว่าดำเนินคดีกับนายสุวรรณเฉลิมวุฒาวัย สี่สิบสาม ปี
ผู้ต้องสงสัยคนนี้ได้แน่นอนอ่า

เพราะตำรวจบอกว่าจะไม่ให้ประกันตัวนะคะ
เพราะนี่คือคดีที่ใช้กฎอายการศึกสามารถควบคุมตัวได้เจ็ดวัน
เช้าวันนี้ที่โรงเรียนหมิงซิน
ก็เลยเปิดการเรียนการสอนกันตามปกติค่ะ
แต่มีทหารตำรวจอาสาสมัครมาคุมเข้มดูแลเรื่องของความปลอดภัย
ให้น้องนักเรียนและคุณครู
ทีมข่าวได้คุยกับผู้ปกครองของน้องนักเรียนชั้นปสี่คนนึง
บอกว่าวันนี้มารับหลานตั้งแต่บ่ายสองโมงด้วยความเป็นห่วง
กลัวเพราะว่าดูข่าวเหตุการณ์หนองบัวลำพูอืม
ดูสิเหตุการณ์นี้มายิงใส่โรงเรียนเนี่ยนะ
ผู้ปกครองเขาก็กังวลใจอะเนาะ
การยิงเข้าไปสิบแปดนัดนะเท่าที่อ่านข่าวนะครับ
มันอันตรายถ้าเกิดว่าลูกหนึ่งลูกใดเม็ดหนึ่งเม็ดใดไปกระทบกับศีรษะเด็ก
ถามว่าใครรับผิดชอบชีวิตเด็ก การกระทำมันต้องมีความคิดไม่ใช่ว่าเออ
ทำกูทำกูใหญ่กูมีเงินมันไม่ใช่นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นลักษณะสังคมที่ว่า
ห่วยที่สุดวันนี้เด็กขาดเรียนตั้งเท่าไหร่รู้ไหม
คุณไปถามคุณครูได้เลยว่าเด็กขาดเรียนเฉพาะในแนวบ้านผมนะนะ
ขาดหมดเลยเขาไม่กล้าปล่อยลูกหลานเข้ามาเรียนเขากลัวอันตราย
อืมแต่ทีนี้ค่ะพอสถานการณ์คลี่คลายเด็กก็เริ่มเริ่มยิ้มได้
ก็เริ่มกล้าที่จะไปโรงเรียนทางผู้ปกครองก็เริ่มจะไว้วางใจ
ปล่อยให้น้องน้องไปโรงเรียนได้ตามปกตินะคะ โอ้ยแต่ ไม่น่าเชื่อนะ อ่า
ว่าจะก่อเหตุแบบเนี้ย จะไปกี่วันอะรอบเนี้ยใช่ไหม โอ้โห